ผู้ชายคนนี้เขาไปเจอซากตัวอะไรนะฮะจากป่าแล้วก็เก็บกลับมาบ้าน
คุณผู้ชมดูเลย ป่าครับ ไม่รู้ว่าตัวอะไร
เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับ ใครรู้จัก
คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าตัวอะไรครับ เจอกลางป่าครับ
เนี่ยฮะพี่ต้นว่าตัวอะไรครับ อ่า นกไหม ไม่รู้ว่าตัว
มันคือครุฑครุฑเรียกว่าครุฑเหรอฮะใช่
ชาวเน็ตเขาเข้ามาบอกว่าเนี่ยเป็นครุฑเป็นซากครุฑนะฮะ
คลิปนี้มีคนชาวเน็ตเข้าไปดูนะครับวันเดียวเนี่ยหนึ่งล้านสามแสนครั้งแล้ว
บางคนบอกว่ามันคือไก่ผีเอาไว้สะกดวิญญาณอยู่ในป่า นะฮะ
บางคนบอกว่ามันคือนกครุฑหรือว่าครุฑในป่าหิมพานเป็นของหายาก
เอามาเป็นเครื่องรางของขลังของคนกะเหลี่ยง
แต่บางคนบอกว่าโอ๊ยเขาทำหลอกขึ้นมานะ
บางคนบอกว่าพี่ต้นอาจจะไม่พอใจ
มันคือหงแดงลิเวอร์พูลเมื่อ สามสิบ ปีก่อนที่ยังไม่ได้ชูถ้วยพรีเมียร์ลีก
ช่วยเอาข้อความที่ออกไปจากหน้าจอทีวีตอนนี้เลย
มันมันจี๊ดอะมันจี๊ดเลย จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็เป็นไป จี๊ด
พูดถึงลิเวอร์พูลใจคอไม่ดีเลย นะฮะ